เชื่อไหมว่าหวูดรถไฟมานะครับ
ท่านไม่ได้ยินเกิดเหตุสลดขึ้นฮะ
โหรถไฟก็ส่งสัญญาณเสียงดังเลยนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่เปิดหวูดดังเท่านั้นนะฮะ

ค่ะ นี่เป็นภาพสุดท้ายของผู้สูงอายุท่านนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ รถไฟก็พยายามเปิดหวูดนะครับ
แล้วก็เบรกจนไฟแลบออกจากรางฮะนะครับแต่ไม่สามารถจะหยุดรถได้ทัน
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คุณลุงท่านนี้นะครับเรียกคุณตาก็ไม่ผิดนัก
เพราะอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะฮะถูกรถไฟนะครับ
ขบวนวงเวียนใหญ่มหาชัย เฉียวชนท่านจนเสียชีวิตนะครับ
ในพื้นที่แขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานี้ นะฮะที่เกิดเหตุนะครับ
พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายสภาพก็คือมีบาดแผลที่ศีรษะ
แขนขาหักสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงผ้าสีดำ
หงายเสียชีวิตอยู่ริมรางรถไฟ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสุกิตกวินสุขครับ
อายุเจ็ดสิบแปดปีพักอาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บริเวณใกล้เคียงพบว่าผู้ตายออกมาเดินริมทางรถไฟ
หรือว่ารางรถไฟนี่ฮะนี่ฮะ ท่านจะมาดูต้นไม้
พุ่งชนครับจากการสอบถามญาตินะครับ
ผู้ตายไม่ได้ทำงานอะไรลูกเลี้ยงท่านอยู่นะฮะ
แต่อายุมากทำให้ไม่ค่อยได้ยินครับนะครับนะครับ
เสียงบูดรถไฟที่มาเนี่ยท่านไม่ได้ยินจริง
พนักงานสอบสวนสอนอท่าข้ามนะครับนำร่างผู้เสียชีวิต
ส่งตรวจพิสูจน์ที่นิติเวชศิริราชนะครับ
แล้วก็ให้ญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงฮะ
ก็เป็นภัยที่ไม่คาดคิดนะคะของผู้สูงอายุ
ใครที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งด้วย